ยิงกันกลางบ่อนแล้วก็ในที่เกิดเหตุ
มีผู้เสียชีวิตเป็นตำรวจชั้นผู้ใหญ่ด้วยนะฮะ
เรื่องนี้มีความสงสัยว่าตำรวจเข้าไปอยู่ในบ่อนได้ยังไง

ใช่ค่ะแล้วเหตุการณ์มันเกิดขึ้นกลางดึกไงคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
หลังจากเกิดเหตุเนี่ยทางด้านผบชนก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบ
เอาจริงนะนักข่าวรอทำข่าวรอสัมภาษณ์

แต่ว่าวันนี้รอติดตามได้เพราะว่า สิบเอ็ด โมง
มีการแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับกรณีนี้
คือหลายคนก็อยากรู้แหละผู้ก่อเหตุเป็นใคร
ปมในการก่อเหตุมันเกี่ยวกับอะไร
แล้วเจ้าของบ่อน ที่บอกเฮียตอ ใช่
เฮียอะไรใหญ่แค่ไหนเอ๊ะทำไมถึงย้ายบ่อน
มาเปิดบ่อนได้ทั่วกรุงเลยนะฮะ ค่ะ
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะคุณผู้ชม
ดูกันหน่อยเพราะว่าเมื่อคืนนี้ตอนประมาณสักห้าทุ่มครึ่งเนี่ย
ทางพนักงานสอบสวนสนทุ่งมหาเมฆ
เขาได้รับแจ้งนะว่ามีเหตุยิงกัน

อยู่ที่พระรามสามซอยหกสิบหกแขวงช่องนนทรีเขตยานาวา

ก็แจ้งผู้บังคับบัญชาแล้วก็มีการเดินทางไปตรวจสอบ
มีผู้บัญชาการตำรวจนครบานก็คือพลตำรวจโทพักขพงศ์พงเพตรา

มีแพทย์จากโรงพยาบาลจุฬา
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มูลนิธิป่อเต็กตึงนะคะ
จุดที่เกิดเหตุตรงนี้เป็นอาคารพาณิชย์สี่ชั้น
ชั้นหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นโถงใหญ่กว้างเลย
เปิดเป็นบ่อนการพนันแล้วมีประตูเข้าออกนี่มิดชิดค่ะ
มีกล้องวงจรปิดติดอยู่โดยรอบ
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะในตัวอาคารเนี่ยไปเจอผู้เสียชีวิตทั้งหมดสี่ศพ
เป็นผู้ชายสองศพเป็นผู้หญิงสองศพนอนจมกองเลือดอยู่
แล้วผู้เสียชีวิตหนึ่งในนั้นก็คือพันตำรวจตรีวัฒเศษสำเนียงประเสริฐ
ซึ่งเป็นสารวัตรสอบสวนสนสแหมดำ
ชื่อเล่นว่าแม็กซ์นะคะตำรวจนายนี้เป็นนักเรียนนายร้อยตำรวจรุ่นที่
หกสิบห้า ใช่ค่ะ แล้วจากการสอบสวนเนี่ยก็ทราบว่าช่วงประมาณสี่ทุ่มกว่า สารวัตรแม็กซ์นะฮะ
ตอนนั้นมีเสียงปืนดังแบบรัวหลายนัดเลยค่ะในบ่อนแห่งนี้
ทีนี้พอเสียงปืนเงียบลงเนี่ยสักพักหนึ่งเลยนะ
ตำรวจยังไม่มากู้ภัยยังไม่มา
ชาวบ้านที่เขาอยู่แถวนั้นเขาก็อยู่กันแบบหวาดกลัวค่ะ
แล้วก็บอกด้วยนะว่าทางบ่อนมาขอให้มีการปิดข่าว
แล้วก็ขนของที่ผิดกฎหมายออกจากบ่อนแห่งนี้
ทีนี้ก็คิดว่าคนร้ายน่าจะหลบหนีไปหลังก่อเหตุ
แต่เหตุทะเลาะวิวาทเนี่ยสันนิษฐานว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับพวกเรื่องส่วนตัว

นักข่าวก็ไปรอที่จะทำข่าวรอที่จะสัมภาษณ์
เพราะก็อยากรู้ข้อมูลไงว่าคนก่อเหตุคือใครปมเหตุคืออะไร
แต่พอตรวจพื้นที่เสร็จเมื่อคืนนี้ก็ขึ้นรถกลับออกไปรวดเร็วเลยนะคะ

ไม่ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้ที่ผู้สื่อข่าวที่มารอทำข่าวนะคะ นะครับ
เป็นรายงานออกมาว่าอาคารดังกล่าว
ก่อนหน้านี้มีนายทุนมาเช่าเปิดบ่อนการพนัน
สับเปลี่ยนกันหลายรายแล้วนะฮะ
ล่าสุดมีเซียนพนังชื่อดังเฮียตอ
เฮียตอจะเป็นเฮียคนไหนกันแน่
เพราะชื่อเฮียตอก่อนหน้านี้ที่ปรากฏออกมาเป็นข่าว

มันก็มีต่อหลายต่อต่อตื้อบ้างต่อตี้บ้างอะไรเนี่ยนะฮะ
ทีนี้เขาบอกว่าน่าจะเป็นเซียนพนังชื่อดังเฮียตี้
มาเช่าเปิดเป็นบ่อนคาบาร่าพนันกำถั่วแล้วก็ตู้เกมนะครับ
โดยย้ายบ่อนมาจากย่านคลองตัน
ก่อนเกิดเหตุมีหนุ่มชาวจีนนำอาวุธปืนออกมา
คมขู่ทวงเงินภายในบ่อน

ซึ่งขณะเกิดเหตุก็มีนักพนันประมาณหกสิบคนอยู่ในบ่อนแห่งนี้
จังหวะที่หนุ่มชาวจีนเอาปืนมาข่มขู่
ทีนี้ครับสารวัตรแม็กซ์จึงเข้าไปเจรจา
แต่ตกลงกันไม่ได้จึงเกิดเหตุการณ์ยิงกันขึ้นครับ
นี่แหละฮะการที่สารวัตรแม็กซ์ไปอยู่ในบ่อน
หลายคนก็ถามว่าไปอยู่ในบ่อนเพราะอะไร

คุณไปคุมพื้นที่หรือคุณถูกเรียกไปเคลียร์

อันนี้ก็ต้องรอคำตอบคำชี้แจงที่ชัดเจน
จากทางกองบัญชาการตำรวจนครบานเขาหน่อย
ใช่ ค่ะเออเรื่องประเด็นของสารวัตรแม็กซ์นี้ นะฮะ

ตอนเข้าไปด้านในที่ที่ฉันบอกว่ามันเป็นโถงใช่ไหม
คือศพผู้ชายรายแรกนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าห้องน้ำ

แล้วตรงนั้นมันเป็นทางลับสำหรับเข้าออก
แล้วถัดมาที่มุมห้องน้ำอีกฝั่งนึงเนี่ย
ก็ไปพบศพผู้หญิงที่นอนเสียชีวิต
พอถัดมาด้านซ้ายมือของศพผู้หญิงรายนี้

คือเสียชีวิตอยู่หน้าเคาน์เตอร์
ฝั่งทางเข้าประตูกระจกของห้อง
ที่มันมีจอทีวีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะคุณผู้ชม

เคยออกมาพูดถึงเรื่องของเฮียเฮียต่อ
เฮียตอเป็นคนที่ทำธุรกิจลักษณะสีเทานะครับ
แล้วก็เฮียตอทางตำรวจเจ้าของพื้นที่ต่างรู้จักกันอย่างดี
เป็นผู้กว้างขวางสนิทแนบแน่น
รู้จักกับนายตำรวจยศใหญ่ในรั้วปฐุมวัน
อันนี้คุณชูวิทย์เขาเคยออกมาเปิดเผยเรื่องของเฮียต่อ
เฮียตอเนี่ยย่อมาจากเฮียตื้ออันนี้สำหรับถ้าเป็นเฮียตื้อนะนะครับ
ก็มีธุรกิจที่ถูกย้ายไปย้ายมานะฮะ
ย้ายจากทางด้านของย่านคลองตันย่านรามคำแหง
แล้วก่อนหน้านั้นก็เหมือนถูกจี้ถูกปล้น ในบ่อนย่านสะพานใหม่นะครับ
ส่วนถ้าเป็นเฮียตี้คุณจำเฮียตี้ได้ไหมครับ
เพราะว่าคุณยุทธพงศ์จรัสเสถียรสสมหาสารคามเพื่อไทยเนี่ย
แฉกลางสภาเลยว่าไปพบบ่อนแถวศรีลม
เปิดเป็นคาซิโนกลางกรุงเทพบริเวณถนนธนิยะบอกเห็นกับตาเลย
แล้วก็มีข้อมูลบอกว่าเฮียตี้มาเปิดบ่อน
และเรื่องนี้ก็มีการตรวจสอบกันกลางสภานั่นแหละครับ

แต่ทีนี้ทางกองบัญชาการตำรวจนครบาน
ก็แน่นอนนำโดยผู้บัญชาการตำรวจนครบาน
ก็กำลังเตรียมที่จะแถลงต่อสื่อมวลชน

และมีตำรวจยศสารวัตรสอบสวนของสนสแหมดำเนี่ยนะฮะ
ยศพันธ์ตำรวจตรีเข้าไปเกี่ยวข้อง
เสียชีวิตอยู่ในบ่อนแห่งนี้ได้อย่างไรนะครับ

ทางด้านท่านเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทเนี่ยนะครับ
ก็มีการจี้ให้ทั้งนายกให้ทั้งผบตรเนี่ย

เลือกตั้งซ่อมอยู่ที่สมุทรปราการจนถึงดึกดื่น

แต่เรื่องนี้บ่อนมันเป็นสิ่งที่อยู่คู่กับคนไทย

อแล้วก็บอกว่าแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ย
มันหนักกว่าปกตินะถึงขั้นยิงกันตาย
ดังนั้นรัฐบาลผู้บัญชาการตำรวจนครบาน

แล้วก็นายกรัฐมนตรีจะต้องรับผิดชอบ
บอกว่าเอ๊ะปกครองยังไงทำไมมันถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
บ่อนเยอะเหลือเกิน ถูกจับสั่งปิดก็ไปเปิดก็ย้ายที่ไปทั่วกรุงเนี่ยแหละฮะใช่ค่ะ
รอติดตามทางกองบัญชาการตำรวจนครบาลแถลงนะครับ